อะไรล่ะอึ้งก็อาชีพนี้ไงคะคุณผู้ชม
น่าตกใจที่สุดน่ากลัวที่สุดโอ้โหจับตุ๊กแกแต่ว่าไม่ได้นะ
สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละพัน

นี่แหละคุณอาชีพสร้างรายได้อาชีพทำเงินนี่แหละ
จับเห็นเป็นตัวเป็นแบบนี้เลยจับเสร็จแล้วก็เอาไปใส่คล่องใส่ปลา
แล้วก็เอาขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายไปเลยจ้า

ที่เห็นอยู่ประมาณสักสามสิบตัวได้ คนที่จับเนี่ยคือนางสาวนิ่มอายุสามสิบสองปีนะคะ

เธอบอกเนี่ยตกดึกมาไม่หลับไม่นอนออกตระเวนจับตุ๊กแกที่มันเกาะกินแมลงอยู่ตามบ้านคนนะคะ
เธอบอกว่าตั้งแต่สามทุ่มนะเริ่มออกบ้านแล้วกลับมาอีกทีนู่นแหละตีสามตี
ดึกไม่หลับไม่นอนไปพร้อมกับคันเบ็ดที่ดัดแปลงให้มันยาวประมาณสักห้าเมตร
นี่ไงสาวคนเก่งของเรา
ถูกต้องแล้วนี่แล้วก็ยังมีไฟไฟหากบ

ถูกต้องแล้วเธอบอกเธอทำแบบนี้ทุกวันเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้จุนเจือให้ครอบครัว

อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์

เขาบอกอย่างนี้คนในหมู่บ้านเนี่ยทำเหมือนกันหลายรายเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการแบ่งโซน

แบ่งพื้นที่ไม่ให้มีการทับซ้อนหรือทะเลาะวิวาดกัน
ไม่งั้นมันเกิดพื้นที่ทับซ้อนเดี๋ยวมันจะยุ่งนะ
เป็นความวุ่นวายเกิดขึ้นได้แต่ที่นี่สามัคคีกันรู้ว่าพื้นที่ไหนเป็นของใคร

แล้วที่สำคัญนะอาชีพนี้ยังไม่ค่อยมีใครทำ

เป็นความสามารถเฉพาะบุคคล
เวลามันอ้าปากนี่เป็นช่วงอะไรที่มันสู้นะ

โดนงับโดนกัดได้เรื่องแล้ว
เห็นบอกว่าขายตัวนึงเนี่ยไม่ธรรมดาใช่ไหมคุณชิสา
บาทแล้วแต่ขนาดของตัวตุ๊กแก่
โดยตุ๊กแก่ทั้งหมดถูกส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
เขาเชื่อว่านี่แหละคือวัตถุดิบเอาไปทำเป็นยาชั้นดีเลยทีเดียว

ก็บอกว่าเอาล่ะในเมื่อความต้องการเยอะขนาดนี้วันวันหนึ่งก็จับได้เยอะอยู่นะคะ ครับ

มีรายได้เฉลี่ยวันละพันถึงสามถึงหนึ่งพัน
แล้วเธอบอกนะว่า สี่สิบห้าสิบ ตัวนี้ธรรมดา

จับได้วันละร้อยตัวก็มีคุณผู้ชม
สมมุตินะไอ้วันนั้นที่จับได้ร้อยตัวแล้วทั้งร้อยตัวเป็นตัวใหญ่

โอ้โหผมเสียเป็นหมื่นนะออกไปทีอะ นั่นไงคุณค่ะคุณต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงนะยึดที่
เขาเป็นตัวอย่างหน่อยออกไปแล้วได้เงินกลับ
มาแบบนี้เป็นรายได้สร้างดูแลครอบครัว